คุณขวัญคุณผู้ชมครับเมื่อตอนช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ็ดโมงกว่า
เด็กนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งจะไปเตะฟุตบอลกัน
เขาเห็นบนยอดเสาไฟมีไฟไหม้แป๊บเดียวมันลามลงสายไฟ
และไหม้อาคารเรียนทั้งหลังแบบนี้ฮะ
คุณคิง คุณดูความแรงของไฟ
เดี๋ยวก่อนนี่ไหม้ทั้งหมดเลยนะ ทั้งหลังเลยครับ
แล้วดูควันสิครับเจ้าหน้าที่เอารถดับเพลิงมาฉีดน้ำ
เพื่อจะสกัดไฟไม่ให้ลุกลามบานปลาย
สุดท้ายไฟมันค่อยเบาลงนะครับแต่ว่าอาคารหลังนี้ก็พังเสียหายเลยครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมา เจ็ดโมงกว่าครับไฟไหม้อาคารเรียนโรงเรียนวัดบางขวาก
ในพื้นที่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
นี่นะฮะนี่ก็จะลามมาอีกหลังหนึ่งด้วยนะเนี่ยดูภาพสิครับเนี่ย
ควันสีดำเลยเป็นอาคารไม้เก่าแก่ อายุอานามของอาคารไม้เหล่านี้ก็ประมาณสักหกสิบปีแล้วนะครับ ค่ะ
เป็นอาคารชั้นเดียวแต่ว่ายกพื้นสูง นักเรียนคุณครูชาวบ้านช่วยกันขนของหนี
โกลาหลวุ่นวายไปหมดครับรถน้ำทยอยมารวมๆแล้วประมาณสิบคันฉีดน้ำเพื่อดับไฟ
อันนี้ไฟมอดแล้วฮะก็แต่ว่ายังมีควันอยู่นะครับต้องฉีดน้ำเลี้ยงเอาไว้ป้องกันไม่ให้ไฟปะทุ
รักษาการผอโรงเรียนบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีนักเรียนเขามารวมตัวกันที่โรงเรียนตอนเช้า
แล้วมันลามลงสายไฟมาไหม้อาคารเรียน เป็นอาคารที่มีทั้งห้องนาฏศิลป์ห้องเรียน

กล้องวงจรปิดเซิร์ฟเวอร์ต่างถูกไฟไหม้ไปทั้งหมดเลยนะครับ
เด็กมาบอกคุณครูคุณครูก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่

ที่เขามาเห็นเหตุการณ์กันเป็นกลุ่มแรกเนี่ย

เขาบอกว่าโหเห็นแล้วตกใจเลยพี่
แล้วก็เสียใจมากที่อาคารเรียนทั้งหลังเนี่ยถูกไฟไหม้เกือบทั้งหมด
ในขณะที่อดีตคุณครูโรงเรียนแห่งนี้นะครับ
บอกว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากไฟมันช็อต
ที่ยอดเสาแล้วมันก็ลามลงมาแล้วเป็นอาคารไม้ด้วย
อายุก็เก่าแก่แล้วด้วยหกสิบกว่าปี
เป็นเชื้อเพลิงชั้นดีนะฮะ
ความเสียหายทั้งหมดเจ็ดห้องด้วยกัน
มีห้องพักครูหนึ่งห้องห้องนาฏศิลป์สามห้อง
เครื่องดนตรีพังเสียหายหมดเลยครับในห้องนาฏศิลป์
แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งห้องนะครับเป็นห้องเรียนชั้นปสาม
ตรงนี้มีประมาณสักห้าห้อง
อีกอาคารหนึ่งใกล้ใกล้กันที่ไฟมันลามไปเนี่ย
มีห้องเรียนเสียหายอีกสองห้องด้วยกัน

มันเกิดจากเสาไฟฟ้าก่อน มัน

เด็กนักเรียนเห็นพอดีเด็กนักเรียนจะไปซ้อมบอล
เห็นไฟมันช็อตเป็นไฟแลบแป๊บๆที่เสาไฟฟ้า
เสาไฟฟ้าตรงนั้นมันจะมีสายไฟก็หลายหลายเส้นอยู่
แล้วก็มันก็มีไฟวิ่งมาที่อาคารหลังเตี้ย มันวิ่งมาอาคารหลังเตี้ยแล้วมันก็เกิดเป็นควันขึ้นมา โหยคุณคิง คือเดี๋ยวก่อนนะกำลังทำ
ความเข้าใจว่าไฟฟ้าที่เด็กบอกว่าเห็นเป็นไฟเนี่ยมันไหม้จากเสา
มันก็คือไม่ได้เกิดภายในอาคารเรียนนั่น
ทำไมมันมันมาจากด้านนอกนะอย่างนี้
แล้วมันก็ลามลงมาตามสายไฟนะครับ
สาเหตุที่แท้จริงต้องรอการตรวจสอบอีกครั้ง
แต่คาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร

ลามมาสู่ตัวอาคารและเป็นอาคารไม้ด้วย
ก็เลยเพลิงไหม้วอดวายแบบนี้นะครับ
โชคดีนะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าวันเสาร์นะครับ
โรงเรียนหยุด ไม่ได้มี เด็กนักเรียนมาเรียนกันไม่อย่างนั้น แล้วก็ อา ใช่ อืม

นี่คือน้องกลุ่มที่ไปเห็นกันเป็นกลุ่มแรกเลย
ดูสิฮะสีหน้าสีตายังช็อกยังตื่นเต้นอยู่เลย
ใส่ชุดนักกีฬาอยู่เลยเข้าใจตกใจเหรอคุณ
อยู่ดีไฟไหม้อาคารเรียนแบบนี้หมดแล้วยังเรียนยังไงคะเนี่ย
จะไปเตะบอลโชคดีว่าตาไวพอเห็นปั๊บรีบบอกคุณครู

เดี๋ยวจากนี้ไปก็ต้องเร่งแก้ไขซ่อมแซมอาคาร
แล้วก็หาสาเหตุที่แท้จริงครับ
ถือว่ายังทุกคนยังปลอดภัยไม่ได้มีใครอยู่ในอาคาร